สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับมาเปิดหัวกันด้วยเรื่องราวของการประกาศ
ผู้เข้าชิงสามคนสุดท้ายครับของนักเตะยอดเยี่ยมอันดับโลกเลยนะครับ

รางวัลนี้นะครับก็จะมีการประกาศกันในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าครับ
ที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์เมืองซูริกนะครับ
สาม คนสุดท้ายที่เข้าชิงจากการคัดเลือกทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนั้นก็คือ
รุกทีมชาติโปรตุเกสของเรอัลมาดริดครับ สามคนนะครับนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าชิงในรอบสุดท้าย
โดยเมซี่แล้วก็เนม่าถือว่าสร้างผลงานโดดเด่นให้กับต้นสังกัด
ด้วยการพาบาเซลน่านั้นคว้าสามแชมป์ก็คือลาลีกา
ส่วนโรนาโดครับที่หวังจะลุ้นรางวัลนี้เป็นสมัยที่สี่
ก่อนอันนี้ได้ไป๓สมัยนะครับในปีสองพันแปด
ปีหลังก็เป็นโรนโดนะครับที่คว้าแชมป์ไป
แต่ว่าผลงานของโรนโดนั้นแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยเรอัลมาริด
ให้ได้แชมป์ใดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา
แต่เขานั้นมีสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ได้เข้าชิงก็คือ
หกสิบเอ็ด ประตูจาก ห้าสิบสี่ เกมที่ลงสนามในทุกรายการนะครับ
แล้วโรนาโดนั้นต้องการจะได้รางวัลนะครับ

เพราะว่าเมซี่นั้นได้สี่สมัยซ้อนในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ครับ
ประกอบไปด้วยคาลีลอยจากสหรัฐอเมริกา
อายะมิยามะของญี่ปุ่นแล้วก็เซเลียซาซิสจากเยอรมนีครับ
ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมกันบ้างครับสามคนสุดท้าย
ก็คือลุยสเอลิเกของบาเซโลน่า
เป๊บกอดิโอล่าของบาเยอร์มิวนิกและฮอเก้ซัมปอลี
ที่พาชิลีนั้นคว้าแชมป์โคป้าอเมริกา
ครองได้เป็นครั้งแรกในประติศาสตร์ครับ
ส่วนประตูสุดสวยสามลูกสุดท้าย
ที่ผ่านเข้ามาให้กับแฟนบอลได้โหวตกันนะครับ

มีลูกโชว์เดี่ยวของเลียวเนเมซี่ในเกมโกปาเดเร
เจอกับบิวเบาแล้วก็อีกสองลูกนะครับ
คือประตูของอเล็กซานโดฟอเรนซี่จากโรมาและ เวนเดลรีรา
ศูนย์หน้าของวีราโนวาในลีกของบราซิลครับ
ดูเอาแล้วกันนะครับว่าคุณชอบลูกไหนแล้วก็ไปโหวตกันได้ครับ
ไปที่เรื่องราวของโรเบิร์ตเลวาดอฟสกี้ครับ
กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของบาเยิร์นมิวนิก
ในศึกบูเดสซีก้าของเยอรมันก็ได้รับการรับรอง
รายการนะครับสถิติโลกในกินเนสบุ๊คเวิลเรคคอร์ด
จากการทำคนเดียวห้าประตูในเกมที่ถูกเปลี่ยนลงมา
เอาชนะโวฟบวก ห้าหนึ่ง เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
โอ้โหกรอบรูปนี่หนักกันเลยทีเดียวครับ
ก็มีรางวัลทำแฮทริกเร็วสุดในบูเดสติก้านะครับ
สาม นาที ยี่สิบสอง วินาทีทำสี่ประตูเร็วสุดในบุนเดสลีกานัดเดียว
นาที สี่สิบสอง วินาทีทำห้าประตูเร็วสุดในบุนเดสลีกานัดเดียว
แปดนาทีห้าสิบเก้าวินาทีแล้วก็เป็นตัวสำรองที่ลงมาทำประตูได้มากที่สุด
ในบูเดสลีก้านัดเดียว ห้า ประตูครับ

ปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเกาโชซิริอาของอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
นาโปรลีเอาชนะอินเตอร์มิลานไปสองต่อหนึ่งและซาซัวโล
เสมอกับฟิออเรนติน่าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ